ไม่อยากให้มันตายตรงนี้ดิดูขาวดิ ขามันเป็น
โอ้หัก

ไปแล้ว เออขาหนัก
ชนตั้งแต่เมื่อตอนประมาณเกือบทุ่มอะ หกโมงหกโมงครึ่ง แล้วก็เลยนึกว่ามันตายก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ พอดีเมื่อกี้ออกไปข้างนอกออกมา ก็เลยเห็นมัน ไม่ตายแล้วก็เลย ครับครับ ครับ อืม อืม

เป็นนกปากห่างครับ ที่เขา ชาวบ้านเขาเรียกกัน แต่ว่าล้อหลังรถบัสมันเหยียบไง โอ้ครับ นก ปากห่าง อืม ครับเบื้องต้นอาการเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้ ก็หลังครับจากที่เห็น
เนี่ยครับขามันหักอะขามันขาดไปข้าง
สภาพแรกที่เราเห็นตอนนั้นคือนึกว่าตายเลยใช่ไหม ตายนึกว่า

ใช่ครับนิ่งไปเลย หอยหอย กินเพิ่งกินหอยมามั้งหอยเต็มเลย อืม มันมันถ่าย
มาครับ เออมันคายออกมา

มันดามได้
กลับถ่าย
나무 거예요.

ตับ

ใจ
มันต้องมีกว่า